นึกถึงพี่โจอี้บอยแล้วเลยนึกถึงความสนุกสนานของบทเพลง มันก็มีเรื่องที่จะต้องเศร้าใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่า

ชื่อว่าชีช้ำกะหล่ำปี
เมื่อวานนางออกมาเปิดใจนะคะทำเอาฮือฮาลั่นสนั่นโซเชียลค่ะ
เพราะว่ารักที่แบบว่ารักต่างวัยที่แบบว่าบ่มมาปีกว่าเท่านั้นคุณผู้ชมมีภาพหวานออกมาให้เราได้กรี๊ดกราดค่ะ
ล่าสุดน้องกวางออกมาบอกว่าตอนนี้หนูลดระดับแล้วค่ะมาเดือนกว่า

ถามว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อะค่ะว่ามีมือที่สามหรือเปล่า
แต่พูดเหมือนว่าจะมี แต่น้องกวางเนี่ยบอกว่าให้ไปถามพี่โจ้เอง
แล้วกวางก็มีคนมาจีบแล้วค่ะเลิศไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อ
ไปฟังฟังจากกวางเดี๋ยวจะว่าพวกเราโม้
ฟังเลยค่ะ คือคนเรามันคบมากันถึงจุดหนึ่งอะเนาะมันก็จะมีช่วงที่เราเข้าใจแล้วว่าเราเหมือน
แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้เราคือเหมือนพอเราพยายามทำทุกอย่างมากพอตอนนี้เราหยุด ตรงนี้เราสบายใจมากกว่า
ตอนนี้ก็ถ้ารวมก็ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะอะไรนะคะ
ก็เราเป็นคนดีก็ต้องมีคนอยากเข้ามาอยู่แล้ว
ถ้าเราเป็นคนดีก็ต้องมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ

ไม่มีกั๊กนะคะเขาบอกว่าพี่โจ้ก็มีสาวใหม่ค่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ว่าเขาก็เมาส์มอยบอกว่าเลยเป็นสาเหตุทำให้แบบ
กวางเดอเฟสแบบทำใจไม่ได้ถึงขั้นออกมาให้สัมภาษณ์จริง